พี่น้องคู่นึงเขาเปิดขายข้าวแกงกันที่บ้าน

คนน้องก็ช่วยดูแลบางทีเก็บร้านช่วยพี่ล้างจาน

ซึ่งพี่สาวก็น่ารักนะบอกว่าเออช่วยล้างจานหน่อยเดี๋ยวให้ค่าแรงร้อยหนึ่ง

น้องชายก็ถามอ่าไหนค่าแรงอะร้อยหนึ่ง

ปรากฏได้เงินช้าน้องทำแบบนี้ค่ะ
นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคุณผู้ชมเป็นไงคะ
เหมือนจะรักกันดีกระโดดถีบตัวลอยเลยอะ
ซึ่งน้องชายถีบพี่สาวเลยเนี่ยนะ

ต่อยทุบตีทำร้ายและสุดท้ายคือคว้าเก้าอี้ฟาดเข้าไปที่หัวค่ะ

จิกหัวเนี่ยทุบทุบท้ายทอยนั่นน่ะเอามือทุบแล้วเนี่ยเห็นไหมเอาเก้าอี้ฟาดอีกอะ
คุณทุกคนช็อกไปหมดเลยทุกคนก็พยายามวิ่งเข้ามาห้าม
พี่สาวนี่ช้ำน่วมไปทั้งตัวเลยนะคะ
เบื้องต้นพอก่อเหตุเสร็จน้องชายก็วิ่งหนีไปอยู่ในป่ายางหลังบ้าน
เขาก็เลยแจ้งตำรวจสพทุ่งใหญ่มาจับตัวค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อวีรพงศ์นะคะหรือว่าในบ่าวอายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจจับตัวได้ก็พาไปค้นตัวที่ห้องนอนไปค้นห้องนอนด้วยครับ
เจอปืนกระบอกหนึ่งเป็นปืนไทยประดิษฐ์

มีดปลายแหลมพร้อมปลอกหนึ่งเล่ม
คุมตัวไปสอบปากคำในบ่าวบอกผมทำจริง

คือผมช่วยพี่ล้างจานใช่ไหม

พี่ก็บอกว่าเออเนี่ยช่วยล้างจานจะให้ค่าแรงร้อยหนึ่ง
พอล้างจานเสร็จผมก็อยากได้เงิน
ก็บอกพี่สาวบอกเออขอค่าแรงร้อยหนึ่งสิ
แต่พี่ก็ดึงเช็งอะไม่ยอมให้เงินง่ายบ่ายเบี่ยงตลอดเลย

ผมโมโหก็ผมล้างเสร็จแล้วทำไมผมไม่ได้เงินน่ะ
กระโดดถีบทุบตีแล้วเอาเก้าอี้ทุบเข้าไปที่ไทยทอย

เพราะเงินร้อยเดียวเนี่ยนะ ร้อยหนึ่งค่ะ

ทีนี้สิคะพี่สาวน่วมก็จริงนะ
แต่พอรู้ว่าน้องชายถูกจับแล้วเนี่ย
นางสาวสุรณีหรือว่าพี่สาวค่ะ

แล้วมีนี่พี่ชายอีกคนนึงตามฟาดอีก

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มือที่เขาฟาด
คือตบจนน้องต้องร้องขอชีวิตนะคะ
บอกพี่แบบผมพอแล้วคุณผู้ชมต้องเองต้องบอกก่อนนะ
ว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทเลยนะคะ
คือพี่สาวเนี่ยคือตบแบบตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีก
คือตำรวจก็ยืนให้ตบเหมือนกันนะจับให้ตบเหมือนกันนะ

คือมันเหมือนไม่สาแก่ใจพี่แก
ตบก็แล้วสงสัยจะเริ่มเจ็บมือ

ดูนะมองหน้ายังด่าอยู่เขายังเถียงกันอยู่นี่นี่ปั๊บปั๊บ

นี่ไงตีหลอกทีนึง

พี่สาวเล่าแบบนี้ค่ะคือน้องชายเป็นแบบนี้บ่อยมาก
วันไหนช่วยทำงานเขาขอเงินค่าแรงไม่ได้หรือได้ช้านะ
ก็จะชอบโมโหร้ายแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอประจำเลย

แถมยังมีมีดปลายแหลมนี่เห็นไหมคะ
ปลายแหลมอันนี้เนี่ยพกอยู่ประจำเลยนะ

คือเอามาจิ้มเอวอย่างนั้นอะ

พี่สาวบอกว่าก็มันเล่นยาไงมันติดยามันก็เลยเป็นแบบนี้
บอกขอตำรวจดำเนินคดีมาให้ถึงที่สุด

เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะนายบ่าวคนนี้ก็ม่วงนะคะ
ก็แจ้งข้อหามีสารเสพติดไว้ในครอบครองในร่างกาย
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ตอนนี้นำตัวพร้อมของกลางส่งสพทุ่งใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีหน้าเหรอตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้
สุดท้ายเลยเขามียิ้มแฉ่งด้วยนะฮะ
พอตอบคำถามเสร็จอาการแปลกอยู่เหมือนกัน